คุณผู้ชมฮะสามคนนี้เราสามคนนี้มาที่บางแสนชลบุรี
นอกจากจะมารับความสุขและมามอบความสุข
เรามีของมาแจกด้วย ของไม่หมดเราไม่กลับนะ เออ ครับ ใช่
เมื่อวานนี้ไปตลาดปลาบางแสนมีกิจกรรมให้มาร่วมสนุกกัน
แล้วใครได้อะไรไปบ้างไปดูกันฮะ แล้วตอนนี้เราพามาที่ตลาดปลาบางแสนนะ
เห็นแบบนี้ไม่ใช่อยู่ญี่ปุ่นนะนี่ชนบุรีในประเทศไทย
แล้วผมมาแบบนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าไม่ได้มาหาของกินอย่างเดียว
เอาของมาแจกด้วยเพราะว่ามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก
แล้วผมได้สองคนจะมาร่วมสนุกกับผมแล้ว

พี่วิชัยนะ อันนี้พี่อะไรฮะ

จิ๊กซอพลาเพลินง่ายเลยนี่ใครทำได้ถูกต้องและเร็วที่สุด
รับไปเลยของรางวัลจากไทยรัฐแล้วก็แว็กซี่นะ
เดี๋ยวผมกดกริ่งปุ๊บเล่นเลยนะ

พี่วิชัยมาจากที่ไหนนะ มาจากกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี อันนี้มาทำอะไรมาเที่ยวไหม อ่า มาเที่ยวครับ
คุยกับพี่บาสต่อ ล้อเล่นต้องเล่นแล้วต้องเล่นเกมแล้ว
เอาแล้วนะ เริ่มครับ
มา เรียงให้ถูกนะเรียงให้ถูกนะ
ถูกไหมถูกไหม ไหนผมขอดูหน่อย
โอ้พี่วิชัยตีตื้นพี่วิชัยตีตื้น
ยังยังอีกยังอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่วิชัย
กดกิ่งเลยกดกิ่งเลยถ้าคิดว่าถูกแล้วกดกิ่งเลยฮะ
โอเค ไหนขอเช็คก่อน
เออโอ้ก็เกือบไปนะพี่บาทเกือบไปนะ

สุดยอดมากครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่ครับผู้ชนะของเราให้พี่บาทก่อนเลยครับอันนี้นะครับ
ของที่ระลึกจากไทยรัฐทีวีขอบคุณมากเลยนะครับ
แล้วก็ผู้ชนะครับผู้ชนะนะครับขอบคุณนะครับพี่วิชัยครับขอบคุณมากนะครับ
ผมว่าต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ มาตามมา

ร้านแรกก่อนเลยผมเดินมานี่สะดุดตากับป้ายหน้าร้านเลย
อ้าวหน้าคุ้นพี่พิงกี้นี่ พี่พิงกี้สาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์
เห็นว่าจงเติมซอสนะโรยผงนิดนึงแบบไม่อั้นเลยอะ
ไหนดูซิจะอร่อยแค่ไหน ปลาหมึกไปแล้วต้องมาต่อน้ำอะไรหวาน
ให้มันอร่อยอร่อยสดชื่นหน่อย เอ๊ะเอ้านี่ร้านราเมงหรือเปล่าเนี่ยเออ
แต่ดูแล้วทำไมไม่มีราเมงขายอะมันชาไข่มุกนี่
นี่คือร้านชาเมงเป็นร้านชานมไข่มุกซิกเนเจอร์ราเมงไข่มุก
หาที่ไหนไม่มีมีที่นี่เนี่ยร้านชาเมงเนี่ยโอ้โหต้องลองแล้ว
มาถึงร้านนี้สายหวานห้ามพลาดต้องบอกเลยเอาหวานให้มันเต็มที่เลยนะ
เพราะดูสินี่ชาเขียวชานมชาไทยมาพร้อมกับอะไร
มวลมหาประชาวิปวิปครีมบีบมาแบบจุกล้นสูงขนาดนี้
มาถึงร้านสุดท้ายแล้วร้านนี้อิชิโกะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสตรอเบอรี่
แต่ขายแตงโมปั่นต้องสั่งซะหน่อยละ เอาแตงโมส้มฮะ นี่อิชิโกะแบบนี้นะ
โอ้โหอร่อยต้องมาจริงตลาดปลาบางแสนที่จังหวัดชนบุรีนะ

โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ